ช่วงอากาศร้อนแบบนี้นะคะ
เกิดเหตุสลดเกี่ยวกับเด็กจมน้ำไม่เว้นแต่ละวันเลย

เหตุการณ์นี้ล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ

จมน้ำเสียชีวิตขณะที่ชวนเพื่อนไปเล่นน้ำ
แต่เหตุการณ์สำคัญก็คือแม่ของเด็กคนนี้เป็นผู้ช่วยพยาบาล

แล้วก็พยายามที่จะช่วยชีวิตลูกคนนี้

ประโยคที่เรียกคือฟื้นสิลูกฟื้นสิ
แต่ว่าปฏิหารจากเรื่องนี้ไม่มีจริงนะคะ
แม่คนนี้ร้องไห้ไปด้วยตัดเพาะไปด้วย
บอกว่าช่วยคนอื่นมานักต่อนักแล้ว
แต่ช่วยลูกตัวเองไม่ได้

พยายามมาให้ถึงจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุด

ไปช่วยชีวิตคนอื่นได้นับร้อยนะ

ทำไมลูกชายตัวเองถึงช่วยไม่ได้

หลังจากไม่สามารถปั๊มหัวใจยื้อชีวิตเด็กชายเจียรศักดิ์อายุ สิบสี่ ปี
นักเรียนมหนึ่งให้กลับมาหายใจได้อีกครั้ง
เพราะว่าจมน้ำและขาดอากาศหายใจเป็นเวลานาน
ทำให้ผู้เป็นแม่เข่าอ่อนเลยค่ะ

ท่ามกลางความสลดหดหู่ของชาวบ้านที่มายืนรอดูเหตุการณ์
แม่คนนี้นะคะให้การทั้งน้ำตาบอกว่าแยกทางกับสามี
เลี้ยงดูลูกชายสองคนมีสามขวบกับสิบสี่ปี

ผู้ตายนี่เป็นลูกคนโตอาศัยอยู่กับยาย

แล้วก็เคยตักเตือนและเคยเตือนลูกตลอดเวลา
บอกว่าไม่ให้เล่นน้ำกับเพื่อนนะ
ช่วงอากาศร้อนแบบนี้คือเตือนลูกเป็นประจำ
เพราะรู้ว่าลูกว่ายน้ำไม่เก่งกลัวลูกจะจมน้ำ
ลูกก็รับปากนะคะบอกว่าจะไม่ไปเล่นน้ำ
แต่ว่าหลังไปทำงานมีญาติโทรศัพท์มาบอกว่า
ลูกไปเล่นน้ำกับเพื่อนแล้วก็จมน้ำหายไป
ก็เลยรีบออกมาดูจนเจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่งม

เด็กชายเทวันด้วงชาลีนะคะคนนี้ค่ะอายุสิบเอ็ดปี
เพื่อนผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
กลุ่มเพื่อนวัยใกล้เคียงกันประมาณเก้าคน
ชวนกันปั่นจักรยานไปกินส้มตำที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
จากนั้นไปเก็บแตงโมที่สวนแถวนั้นมา
ก็รู้สึกร้อนก็เลยชักชวนกันลงเล่นน้ำ
ผู้ตายว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะคะขอเล่นอยู่ใกล้ฝั่ง
ซึ่งน้ำนั้นตื้นอยู่คนเดียวเล่นอยู่คนเดียวใกล้ฝั่ง
แต่เพื่อนดึงผู้ตายออกมาเล่นด้วยกัน
ทำให้ผู้ตายจมน้ำเสียชีวิตนะคะต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยค่ะ
ขณะที่นายทองพิทักษ์โมโทอายุห้าสิบสามปี
กำนันตำบลเชียงยืนบอกว่า
น้องน้ำสาธารณะแห่งนี้มีความกว้างนี่ประมาณห้าไร่
ลึกหกเมตรคุณคะ

เคยประกาศให้ดูแลบุตรหลานให้ดีช่วงปิดเทอม
เพราะว่าเด็กอาจแอบเล่นน้ำและจมน้ำได้
หลังเหตุการณ์นี้คงต้องติดป้ายเตือนแล้วนะคะ
เพื่อห้ามเด็กลงไปเล่นน้ำโดยเด็ดขาด
ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ถ้าหกเมตร
รวมทั้งอาจจะมีการดื่มสุรามาก่อน
สภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะ
อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้จมน้ำได้ช่วงนี้
แล้วก็ส่วนใหญ่พฤติกรรมของเด็กในช่วงปิดเทอมแบบนี้แหละ

มีแก๊งเขามีกวนปั่นจักรยาน
แล้วก็พากันชวนกันไปนู่นไปนี่ไปปีนต้นไม้บ้างไปลงเล่นน้ำบ้าง

คือช่วยคนอื่นได้แต่ทำไมช่วยลูกตัวเองไม่ได้

ไม่มีใครสามารถที่จะห้ามได้นะครับ